นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนอารมณ์จากคนมีครอบครัวแล้วนะคะ
ไปที่หนุ่มโสดกันบ้างดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าสนิทหรือเปล่าต้องถามพี่แจ๊คอีกทีนึง
หมอฤทธิเรืองฤทธิ์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

อุตส่าห์รวบรวมตังค์ทั้งหมดนะนะไปเปิดคลินิก
แต่ดันไปเจอโควิดสองรอบติดกันคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกันหน่อยละกันว่ามีการรับมือยังไงบ้างนะคะ

ก็เปลี่ยนกลยุทธ์นะคะหาวิธีหลอกล่อลูกค้า
ไม่ใช่เรียกลูกค้าผ่านวิกฤตนี้ให้ได้เลย
ก็ไปเหมือนกันก็โดนหลอกแหละ
แต่คลินิกนางดีนะไปคุณผู้ชมอยู่ทาวินทาว
ค่ะส่วนที่คนแซวว่าช่วงนี้เหงาเหรอ
แก๊งอสรพิษก็จะมีอะไรนะพี่การพี่โตโน่ สามคนนี่

อย่างเจอกันวันนี้ก็ชวนคุยกันตลอดเลย

ฤทธิ์บอกเออเดี๋ยวก่อนนะขอพักก่อนละกัน
ช่วงนี้ขอแบบลุยธุรกิจก่อน

จังหวะเหมาะเนี่ยก็ขอน้อมรับนะครับ

ตั้งแต่แรกที่แบบเปิดมาก็เจอแบบ

เปิดทุกวันครับช่วงนี้ก็โควิดอยู่

อยู่คลินิกก็ยิงตัวเองไปเลเซอร์
คือพออยู่คลินิกจะไม่ค่อยได้เจอใคร

แต่ละคนมันไม่มีเรื่องแบบไม่ได้เจรจานาน
ไม่ได้คุยนานอะไรอย่างนี้ คุณแจ๊กกะลิน

แฟชั่นผ้าไทย ทำไมงาน
แต่งตัวเรียบร้อยขนาดนั้น ไปงานบวชพระตั้ม

ชอบก็จีบก็ชอบก็จีบทัน ไม่ได้ไม่
ทันทันทันทันทันสมัยนั้นทันอยู่